คือแมวมันขึ้นไปติดอยู่บนหม้อแปลงบนเสาไฟ
ทีนี้คนเห็นแล้วสงสารอยากช่วย

สรุปตอนที่ปีนขึ้นไปช่วยบึ้ม
คนนี่คือสาหัสเลยอะแมวตายค่ะคุณผู้ชม
นี่กู้ภัยต้องไปช่วยเหลือนี่เห็นที่อยู่ข้างล่างไหม
พี่เบิร์ตอายุยี่สิบห้าค่ะวัยเบนเจอร์เพศเลยนายสุริยะคนนี้

เขาโดนไฟช็อตแล้วผิวหนังเขาหลุดลอกไปแล้ว
หัวแตกเป็นแผลใหญ่เลยเสื้อผ้าดูคุณผู้ชมขาดวิ่นหมดเลยค่ะ
แล้วในมือเขานะยังมีขนแมวอยู่กระจุกหนึ่งคือกำอยู่อะค่ะ
นี่คือหายใจรวยรินเจ้าหน้าที่ต้องรีบเอาขึ้นรถฉุกเฉิน

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นตรงคอนโดค่ะ
ที่ตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบนของสมุทรสาคร
ทีนี้ไปตรวจสอบดู
ก็คนเจ็บคนนี้ค่ะเขาหมดสติอยู่
แล้วเจอแมวเป็นแมวพันธ์ไทยลายส้มเลยนะตายแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็อะพอเนี่ยแมวตัวนั้นที่นอนอยู่อะ
แมวตายนะคะถามคนที่อยู่ในคอนโด
เขาบอกว่าคนที่ช่วยเนี่ยเขาอยู่ในคอนโดนี้แหละเป็นนุ่มโรงงาน
พอเข้าเวรกะดึกเสร็จแล้วก็ปีนขึ้นเสาไฟไปช่วยแมว
ตอนแรกได้ยินแมวร้องอยู่บนหม้อแปลงไง
แล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงเหมือนหม้อแปลงระเบิด

ทั้งคนทั้งแมวอยู่ที่พื้นข้างล่างค่ะ

พอได้ยินเสียงบึ้มก็หันมาหันมาเห็นเขาตกมาแล้วอะ

ใช่
ก็คาดการณ์ว่าผู้ชายคนนี้ก็คงจะปีนขึ้นไป

แล้วพอตอนช่วยแมวเนี่ยอาจจะมีส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนาะ
ไปโดนสายไฟก็เลยโดนไฟช็อต
แล้วก็ร่างตกลงมากระแทกพื้นหัวเลยกระแทกฟุตปาด
ได้รับบาดเจ็บแล้วก็ตามเนื้อตามตัวที่โดนไฟช็อตด้วย
ส่วนแมวก็โดนไฟช็อตตกลงมาแมวตายนะคะ

แมวไปติดอยู่ตรงหม้อแปลงต้องแจ้งใครบ้าง
ถ้าแจ้งกู้ภัยแล้วต้องแจ้งการไฟฟ้ามาด้วย

ตัดกระแสไฟฟ้าก่อน เออนะครับ